วันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะคะ

แต่ว่าใช้อาวุธสงครามกราดยิงกันด้วย
ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเกิดขึ้นด้วยนะคะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองค่ะ
เป็นจุดจอดรถทัวร์ที่พานักท่องเที่ยวต่างชาติชาวอินเดีย
พักกินข้าวที่ร้านอาหารอินเดียภายในห้าง
ระหว่างนั้นเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ ยี่สิบ คนที่โต๊ะสนุกเกอร์ใกล้กับที่เกิดเหตุ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มีทั้งปืนทั้งมีดแล้วก็ไม้
เสร็จแล้วก็มีชายวัยรุ่นสามคนค่ะ
เดินสะพายอาวุธคล้ายอาวุธสงครามสวนออกมา

ทำให้กลุ่มวัยรุ่นยี่สิบกว่าคนนั้นเนี่ยแยกย้ายวิ่งหลบหนีกันอลละหมาน
แต่ชาวต่างชาติที่อยู่บริเวณนั้นถูกลุกหลงไปด้วยนะคะ

เป็นชาวอินเดียหนึ่งคนลาวหนึ่งคนแล้วก็คนไทยสองคนค่ะ
พลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เรียกประชุมชุดสืบสวน
หลังเกิดเหตุการณ์นี้นะคะที่หน้าห้างสรรพสินค้าย่านประตูน้ำเนี่ย
การประชุมครั้งนี้ตำรวจก็นำตัวหญิงสาวคนหนึ่งมาสอบถาม
ซึ่งก็น่าจะเป็นพยานในที่เกิดเหตุ
หรือว่าเป็นคนที่รู้ตัวกลุ่มคนร้ายค่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่แล้วเนี่ย
สามารถเก็บปลอกกระสุนได้ทั้งหมดสามจุดด้วยกัน
จุดแรกเป็นปลอกกระสุนปืนยาวเจ็ดปลอก
แล้วก็กระสุนปืนพกขนาดเก้ามมอีกเก้าปลอก
จุดที่สองเป็นปลอกกระสุนขนาดเก้ามมสองปลอก
และจุดที่สามพบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกห้าปลอก

ก็นำไปตรวจพิสูจน์แล้วก็เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนี้
โดยพลตำรวจโทษสุธิพงศ์ยืนยันนะคะว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตแค่คนเดียว

ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างประสานสถานทูต
จัดการเรื่องรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
และจากข้อมูลของชุดสืบสวนก็รู้มาว่าคนร้ายเนี่ยมีทั้งหมดสองกลุ่ม
เขาเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าอาวุธที่คนร้ายใช้เนี่ยเป็นอาวุธแบบไหน
ก็ต้องรอผลการตรวจของตำรวจพิสูจน์หลักฐานก่อน
ถึงจะโยงไปถึงกลุ่มอื่นได้
แต่ว่าประเด็นเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลนั้นยังไม่สามารถตอบได้ค่ะ